คุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าเทศกาลเมืองคานส์เนี่ยปีนี้คึกคักมากๆคึกคักที่ฝรั่งเศส
แต่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมืองไทยก็ยิ่งคึกคักเท่าไหร่ยิ่งไปใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าอะไรนักแสดงหลายคนจากเมืองไทยไปเดินพรมแดงกันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็มีนักแสดงรุ่นน้องมาแรงคนนี้ล่ะค่ะน้องออกแบบชุติมนต์นั่นเองนะคะ
เธอได้ไปเทศกาลเมืองคานกับเขาเหมือนกันนะ
เขาไปแบบถูกเชิญนะ ถูกเชิญ
ในฐานะนักแสดงด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็บอกว่าทุกหน้าที่ที่ได้รับในงานนี้นะทั้งการพูดถึงสิทธิสตรี

ก่อนจะรับว่าการก้าวมาได้ไกลขนาดนี้นะทำให้เปิดประสบการณ์มากเลย
แล้วก็มีแมวมองสังกัดต่างประเทศค่ะติดต่องานมาเยอะทีเดียวค่ะ

คือเหมือนกับว่าคานส์เขาเคยให้รางวัล director ผู้หญิงแค่สองคนจากที่จัดมา เจ็ดสิบเอ็ด ปีอะค่ะ
ก็เลยเหมือนกับมีการพูดเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วก็พูดเกี่ยวกับว่า
ให้เห็นคุณค่าของการที่ผู้หญิงก็สามารถทำงานเท่าเทียมผู้ชายด้วย
ถ้าทุกคนชื่นชมกันก็ขอบคุณแล้วกันค่ะ
มันทำให้แบบโตขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะค่อนข้างเป็นเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
แล้วเราก็รับรู้ได้ว่าทุกคนที่ประเทศไทยคือติดตามออกแบบอยู่แน่นมาก
มีคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็มีทั้งที่คนชอบและไม่ชอบ
ซึ่งออกแบบก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วในฐานะตรงนั้นนะคะ
ก็จะแซวว่าเอ้ยชุดเบาไปไหม อะไร เออ อ๋อ
ก็ ไปเพราะว่าของออกแบบเป็นเป็นตอนที่เดินทุกคนจะเข้าไปดูหนังต่อ
เลย เอาแบบพอใจค่ะเอาแบบพอใจ เออนะคะ
เราก็พอใจตัวเธอนะคะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวน้อยๆ เรียบๆหรูๆนะคะ
แต่ว่าน้องคนนี้นะขอให้คนเนี่ยผลักดันให้เธอไปได้ไกลนะ
และที่สำคัญตัวสูงหุ่นดีขนาดนี้
จบทุกอย่างไม่ต้องไปฟูฟ่องอลังการอะไรมากมายแบบนี้ก็ดูดีเหมาะกับตัวเองนะ
คะ เออ วันนี้ขอบคุณ ไลน์หน้าจอด้วยส่งกันมาทักทายเยอะเลย แต่ว่าได้อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้างอ่านไม่ทันบ้างนะคะมัว แต่ ดูสคริปต์ อยู่เออขอบคุณมากเลยคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เป็นกำลังใจให้เรามีแรงจะทำงานกันต่อไปนะคะ ค่ะคุณ เออเป็นกำลังใจ อืม ค่ะ คุณส่งมาเยอะจ้ะใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม